มาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยขับรถต้องระวังถึงสี่แยกสามแยกมองซ้ายมองขวากันหน่อย
ถ้าไม่มองแล้วต่างคนต่างไปมันจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ไปชมคลิปเลยครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวจะมีกระบะคันหนึ่งมาแล้วนี่ครับ หาย แวบไปเลย
นี่อีกมุมนึงกระเด็นไปเลยฮะมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งจังหวะเดียวกันเจอตรงกลางพอดีแยกเลยครับแยกเป็นสี่แยกกระปางถนนสายทุ่งสงตรังนะฮะ
นครศรีธรรมราชก็ทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์ก็คือนายปรีชาพรมแก้ว
อายุสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตคาที่ส่วนคนซ้อนท้ายมาคือภรรยา
นางสาวนาริสลาพรมแก้วอันนี้บาดเจ็บสาหัส
ส่วนรถกระบาดนั้นก็พุ่งไปชนที่บริเวณต้นไม้ก็บาดเจ็บอีกนะครับ
หน่วยกู้ภัยก็รีบมานำตัวคนเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าจากกล้องเราก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีสัญญาณไฟบอกหรือเปล่า